ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้า
ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่อำนาจเจริญกันหน่อยนะ

ตอนนี้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้ว
คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวห้องผ่าตัด
ระหว่างพยาบาลกับคุณหมอ
สวมชุดลักษณะการผ่าตัดกันนะนะ

ก็คือการแย่งห้องผ่าตัด
คลิปนึงเนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับการโวยวาย

แล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่เขาต้องมาช่วยกัน
ระงับอารมณ์คู่กรณีทั้งสองฝ่าย

แต่ก็มีการพูดทิ้งท้ายกันว่า

แล้วก็เดินออกไปค่ะเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีการสืบสวนสอบสวน

ระหว่างคุณหมอกับพยาบาลการจัดคิวห้องผ่าตัด
และที่สำคัญเนี่ยผู้ที่เอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ระบุว่าเหตุเกิดในโรงพยาบาลในอำนาจเจริญ สิบสาม พฤศจิกายนบ่ายสอง
สูตินรีแพทย์คนหนึ่งกำลังโมโหสติแตก
ปรีจะทำร้ายพยาบาลที่ทำหน้าที่จัดคิวห้องผ่าตัด
เพราะหมอได้แจ้งแล้วว่าจะมีคนไข้พิเศษที่ฝากท้องไว้
และต้องผ่าตัดผ่าคลอดตามเลิก
เมื่อถึงเวลาห้องผ่าตัดกลับคิวเต็ม
คำถามก็คือว่ามันมีการจองคิวพิเศษผ่าตัดตามเลิกแบบนี้ได้หรือ
โรงพยาบาลรัฐปกติที่ฉันเคยคลอดนะ
ไม่อนุญาตให้จองคิวผ่าตัดตามเลิกนะคะ
เพราะนี่ไม่ใช่เอกชนนี่เป็นโรงพยาบาลรัฐ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจริงนะครับ
เรียกประชุมผู้บริหารโรงพยาบาล
แล้วก็ได้คุยกันถึงความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เรียกคู่กรณีสองฝ่ายมาถามแล้ว
ตกลงตอนนี้สั่งย้ายหมอในคลิปแล้วก็พยาบาลในคลิปไปอยู่จุดอื่นก่อน
แล้วให้ตั้งกรรมการมาสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เสร็จภายในเจ็ดวัน
ส่วนการที่มีการโพสต์ข้อความบอกว่าปัญหามันเกิดจาก
ผู้ที่ต้องการผ่าคลอดแบบฝากพิเศษยืนยันว่าไม่มีตรวจสอบแล้วนะครับ
คนไข้เคสนี้รอคลอดอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวันแล้วและถึงกำหนดคลอดพอดี
เข้าคิวรอผ่าตัดอยู่ส่วนเคสที่มาถึงแล้วเขาเข้าไปก็เลยห้องผ่าตัดไม่ว่างเนี่ย
เป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน มันก็เลยชนกัน แต่หมอกับพยาบาล สื่อสารกันคลาดเคลื่อน
มีปัญหาเรื่องของการสื่อสาร ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบในคลิป
เดี๋ยวฟังท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจริงนะครับ
แพทย์เองเนี่ยก็ จะให้มาอยู่สำนักงานสุขจังหวัดนะครับ ส่วนพยาบาลเองก็ให้ออกจากห้องผ่าตัด
มาอยู่ที่ ห้องผู้ป่วยนอกนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดการ ความขัดแย้งเบื้องต้นนะครับ
ต่างคนต่างมีเหตุผลเพียงพอที่จะเอาเคสมาทำในเวลาใกล้เคียงกัน นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าความมีน้ำใจต่อกันนะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ฉันมีคิวเวลานี้แล้วฉันจะยืดหยุ่นไม่ได้อะไรต่างๆ
อาจารย์แพทย์ที่เป็นคู่กรณีในคลิป
ท่านก็เป็นผู้ที่มีหน้าที่อยู่เวรนะครับในวันนั้น
แล้วก็เคสสองรายที่จะเซตมาผ่าตัดนั้น

ก็ได้เป็นเคสที่เข้ามาในระบบคิวปกติของโรงพยาบาลนะครับ
ไม่มีการฝากแต่อย่างใด
แล้วเวลาก็คือเป็นเวลาปกติที่ต้องมีการเตรียมคนไข้ที่มาทำในเวลาบ่ายสองก็คือ
มีการเตรียมคนไข้งดงานงดอาหารนะครับที่จะมาเช็คในเวลาดังกล่าว
ไม่ได้มีเลิกยามอย่างที่เป็นข่าวไป
ก็ต้องรอผลการตั้งกรรมการสอบจะรู้ผลภายในเจ็ดวัน
แต่ว่าสองฝ่ายเนี่ยเขามาคุยปรับความเข้าใจกันไปเรียบร้อยแล้ว
เหลือก็คือตามระเบียบแล้วนะว่าจะว่ายังไงจะผิดจะถูกอะไรกันยังไงนะครับ